สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
เย็นวันนี้เจอเจอกับเราสองคนค่ะคุณพลอยและดิฉันใบตองค่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะค่าฝุ่นละอองในกรุงเทพมหานคร
ในจมูกเราเนี่ยตอนนี้ ถูกต้องและในอีกหลายจังหวัดในวันนี้นะคะ
คุณผู้ชมยังคงน่าเป็นห่วงเพราะว่าค่าของฝุ่นละอองเกินมาตรฐานอีกแล้วในวันนี้นะคะ
ซึ่งหนุ่มโตโนภาคินค่ะก็ถือว่าเป็นนักร้องนักแสดงหนุ่มนะคะ
ที่ออกมาเคลื่อนไหวในเรื่องนี้แบบเต็มตัว
ซึ่งวันนี้เนี่ยเจ้าตัวลงพื้นที่นะคะที่เกาะสมสารอำเภอสัตหีบค่ะ
โดยตั้งแต่ช่วงเช้าที่เจ้าตัวออกเดินทางก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอ
แล้วก็ช่วยกระตุ้นเตือนคนไทยให้เห็นว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมกำลังกลับมาทำร้ายเรา
หากไม่เริ่มต้นช่วยกันตั้งแต่วันนี้อันนี้คือสิ่งที่โตโน่ได้โพสต์ค่ะ
จากนั้นค่ะเจ้าตัวก็ได้โพสต์คลิป กองขยะกองโตเนี่ยค่ะคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือกองขยะทั้งนั้นเลยนะคะ
ที่วันนี้ตัวเขาแล้วก็ทีมงานช่วยกันเก็บขึ้นมาจากทะเลสิ่งเหล่านี้มาจากน้ำทะเลนะคุณผู้ชม
โตโน่บอกว่าปลายเดือนนี้จะเริ่มเก็บให้หมด
และขอร้องประชาชนอย่าทิ้งขยะลงบนพื้นดินแม่น้ำและทะเล
เพราะไม่อย่างนั้นคงถึงจุดจบของทะเลไทยอย่างแน่นอนนะคะ
คือเอาจริงนะเขาบอกว่า
สาเหตุของ ฝุ่นละอองที่มันเกินค่ามาตรฐานเนี่ย
มันมาจากกองขยะส่วนหนึ่ง
มันมาจากมลพิษทางท้องถนนส่วนหนึ่งมันมาจากการเผาไหม้ด้วย
และมันก็มาจากการก่อสร้างด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำได้ในตอนนี้เนี่ย
ต้องเริ่มจากตัวเองก่อนเอาง่ายเลยทิ้งขยะให้เป็นที่แยกขยะ
ของตัวเองเนี่ยสำคัญมากนะคือบางอย่างบางเรื่องเราก็ไม่สามารถควบคุมได้แหละ
แต่อะไรที่มันเล็กน้อยใกล้ตัวเราที่เราควบคุมได้เราก็ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือ
ไม่อย่างนั้นตอนนี้เนี่ยโลกกำลังบอกเราแล้วนะคะว่า
เขาไม่โอเคกำลังสะท้อนให้เราเห็นแล้วนะคะจาก
ฝุ่นละอองที่เราได้สัมผัสกันในทุกวันนี้บางคนเนี่ยเขาบอกว่า
ไอออกมาเป็นเลือดเลยก็มีของคุณต้นตะกา
น่ากลัวมากนะตอนนี้ก็ต้องมีการระมัดระวังตัวด้วย

ที่หนาที่คุมกันได้จริงนะคะ